ผมและพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดขอยืนยัน
ที่จะกล่าว ต่อท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านเป็นรัฐบาลที่กล้าที่จะค้าความตายกับประชาชน

วันนี้การดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย
และผู้ด้อยโอกาสต่างๆที่ดูแลกัน อยู่เนี่ย

พี่น้องประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ต่างคนต่าง ให้การช่วยเหลือแบบตามมีตามเกิด
ถ้ารัฐบาลที่ท่านดำเนินการอยู่เนี่ย
ท่านท่านคิดว่า ผลพวงที่ท่านดำเนินการอยู่เนี่ย
ประชาชนแบกภาระกันเองอย่างนี้
ผมเชื่อว่าท่านน่าจะต้องพิจารณานะครับว่า
ควรจะลาออกไปซะดีกว่านะครับ
ท่านประธานครับทั้งหมดนี้คือความล้มเหลว พังทลาย
เป็นอันตรายที่เกิดกับประเทศที่รักของเรา
สาเหตุก็มาจากความบกพร่อง ทางสติปัญญา
ทางอารมณ์ของผู้นำอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งได้อำนาจมาอย่างมากมายในการล้มล้าง
รัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
จนถึงวันนี้มันก็เกิดผลนะครับ
อย่างชัดเจนและรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของชาติเลย
ท่านประธานครับ นอกจากที่กับผมพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเนี่ย
จะใช้เวทีในสภาผู้แทนรัศดรอันทรงเกียรติแห่งนี้
อภิปรายข้อที่จริงอย่างอันน่าตกใจในพฤติกรรมของท่าน
พลเอกประยุทธ์และพวกแล้วนั้น วันนี้ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่
ได้ร่วมกันแสดงเจตจำนงในรูปแบบต่างๆ
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออก
ผมขอเชิญชวน บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ฝ่ายรัฐบาล ได้โปรดยับยั้ง หยุดมองแต่ผลประโยชน์ทางการเมือง
หยุดมองผลประโยชน์ส่วนตน ขอท่านได้เปิดหัวใจ
มองเห็นชีวิตของประชาชน มาร่วมกันยืนเจตจำนงกับประชาชน
โดยให้ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไป
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายรัฐบาลผู้ทรงเกียรติ
ผมอยากจะกราบเรียนเป็นอันดับสุดท้าย
เรียนว่า ท่านคงเข้าใจว่า
ผู้นำเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือความอับอายของประเทศโดยแท้
ผู้นำเช่นนี้ ย่อมไม่สามารถที่จะนำพาประเทศและประชาชน
ให้พ้นวิกฤต ใดๆได้อีกต่อไป
พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ผู้นำปัจจุบัน ที่จะแก้ปัญหาวิกฤตใดๆได้อีก
พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ผู้นำของอนาคต
ไม่ใช่ความหวังของลูกหลานของเรา
พลเอกประยุทธ์ เป็นได้เพียง สิ่งที่ไร้ค่าไร้ความหมาย
ในความทรงจำของคนรุ่นต่อๆไปเท่านั้น
ท่านประธานครับ มาถึงจุดนี้ขอเรียนต่อท่านประธานว่า
กับผมและพรรคฝ่ายค้าน เห็น เห็นว่าเราไม่อาจจะไว้วางใจ
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำหน้าที่บริหารราชการต่อไป

ครับ ขอบคุณครับ